ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะนี่ก็ดูเหมือนชาวบ้านและตำรวจก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะ
ผู้หญิงคนนึงนะโชคร้ายของเธอคือเธอเนี่ยขับรถมาแล้วเธอดันไปเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์
พอไปเฉียวกับมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บเธอก็เลยลงจากรถจะไปดูคู่กรณีเพราะเธอไม่ได้หนี
แต่เจ้ากรรมกลับมาที่รถกระเป๋าหายไปเฉย เอ้ามันหายไปได้ยังไง
ชาวบ้านมาบอกรีบดูเลยนะเมื่อกี้เห็นมีผู้ชายมาด้อมมองตรงรถเธอค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ขวัญเล่าเมื่อสักครู่ว่าหลังเธอเดินฉกกระเป๋าไป
วิ่งไล่ตามผู้ก่อเหตุก็เอากระเป๋าไปในขณะที่เธอพยายามตะโกนบอกขอให้คนช่วย
แล้วมีพลเมืองดีกับชาวบ้านวิ่งตามผู้ก่อเหตุรายนี้ที่เอากระเป๋าไป
โอ้โหเกิดอุบัติเหตุแท้ยังโดนฉกกระเป๋าจากในรถนะคะคุณผู้ชม
แต่คนก่อเหตุดันบอกว่าเปล่านะกระเป๋ามันตกอยู่นอกรถอ้าวยังไง
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นกล้องวงจรปิดตรงเรียบคลองรัฐหลวงค่ะ
ฝั่งวัดกลางที่อำเภอพระประแดง
คือเป็นภาพที่จับผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้ากำลังวิ่งหนี
มีชายอีกสองคนไว้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผู้เสียหายนั่นแหละ
เธอตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยโดนฉกกระเป๋า
หลังจากนั้นมีคนแจ้งตำรวจสพพระประแดงมานะคะ
จนกระทั่งจับนายคนนี้ได้

อันนี้อาจจะต้องพึ่งอะไรดีละเนี่ย
อายุสี่สิบห้าปีแต่เดี๋ยวคุณดูใกล้ใกล้
คุณขวัญเขาเอากระเป๋ามาแล้วทำไมหน้าตาบาดเจ็บแบบนั้น
สภาพปากแตกหน้าตาบวมปูด
ก็เพราะว่าชาวบ้านล้อมไล่จับนั่นแหละค่ะ

เจอของกลางกระเป๋าเป้ของผู้เสียหายหนึ่งใบมีเงินสด
อยู่ในนั้นเจ็ดร้อยบาทแหวนทองคำหนึ่งสลึงอีกหนึ่งวงค่ะ
โดยผู้เสียหายชื่อคุณเจนภายุสี่สิบปี

ลงรถไปดูข้อคู่กรณี
เอากลับมาทำไมกระเป๋าหายไป
มีชาวบ้านเดินมาบอกว่าให้ดูนะว่ามีของหายหรือเปล่า
เพราะเหมือนเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งมาหยิบอะไรไปบางอย่างค่ะ
เธอก็เลยไล่ตามแล้วก็มีคนลงมือดีมาช่วย
ทางด้านของนายรุ่งอรุณปฏิเสธแล้วบอกว่า
ตอนแรกเห็นมีรถชนกะจะเข้าไปช่วยนะ
ผมไม่ได้ขโมยแต่กระเป๋ามันตกอยู่นอกรถ
ผมไม่รู้หรอกของใครแต่ผมก็เลยหยิบมาค่ะ

ตอนที่พลเมืองดีพาจะวิ่งพยายามจะวิ่งไล่จับเขาอะ
สรุปไม่ใช่แต่ก็เจ็บตัวไปตามระเบียบด้วยนะคะ